แต่ก็ตามมาด้วยความโรแมนติกเหมือนกันนะคะ

ตำนานผีไทยแบบบ้านของเรานี่แหละค่ะ
หลอนได้ขนาดไหนนะคะน้องโอบนิธิเข้ามาแนะนำให้ฟังด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ให้คอหนังไทยอีกครั้งนะคะ
การนำเสนอผีกระสือผีในตำนานของเมืองไทยนั่นเองค่ะ

ผู้กำกับการันตีบอกเลยว่าเรื่องนี้จะเป็นเวอร์ชัน
แบบที่ไม่เคยมีใครเห็นผีกระสือหน้าไหนมาก่อนแบบนี้เลย
ส่วนทางโอบนิธิก็ได้มาแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
เชื่อเลยนะคะว่าแฟนหนังไทยจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะ
เป็นการตีความกระสือในรูปแบบใหม่ครับ
เป็นกระสือที่มีความรักและการไล่ล่าครับ
จริงกระสือมันก็ถูกทำมาเรื่อยเพียงแต่ว่ามันหายช่วงไปนาน
แล้วก็จริงมันก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งเป็นผีไทยตัวหนึ่ง
ที่จริงแล้วก็มีความน่าสนใจอะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้มีคนหยิบมาทำในมุมของความรักที่เป็นอีปิกนะครับ
แล้วก็ตีความในแบบที่ มัน สมัยใหม่ อะไรอย่างนี้ครับพอมาเป็นตัวเอง
ก็เลยคิดว่าน่าสนใจที่จะลองหยิบมาทำดูครับ
พอคุณดูเทรลเลอร์แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นหนังผีว่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอคุณได้เข้าไปดูแล้วมันจะแบบมันจะมีอะไรมากกว่านั้น
ผมรู้สึกว่าอยากให้คนเข้าไปดูจริงๆ แค่ดูตัวอย่างก็จับคอแล้วก็ลูบดูที่ไส้เรายังอยู่หรือเปล่า หลอนๆเสียวๆไงก็ไม่รู้นะคุณนะ น่ากลัว ใช่อะเดี๋ยวรออุดหนุนหนังไทยใช้เวลาปั้น ซี จี เป็นปีเลยเนาะคุณเนาะใช่ค่ะ